ความเชื่อในการดูแลรักษาโรค

อย่างโปงเนี่ยค่ะโปงมันเป็นลักษณะคล้ายเหมือนเครื่องตี
หรือเครื่องกระทบที่ใช้แขวนคอควาย
เขาว่ากันว่าการตีโป่งจะช่วยรักษาโรคไส้เลื่อนได้
จริงหรือเปล่าไปดูกันค่ะ
ให้เห็นภาพ ไป ส่วนหนึ่ง คุณผู้ชมคงงง ใส่ เลื่อนโล ใส่ลงหา
แขวนคอควายทำไมมันใหญ่จัง จะไหวไหมเนี่ย
อันนี้เป็นลักษณะของการตั้งเอาไว้ที่วัดค่ะ
ส่วนควายเนี่ยที่แขวนจะเป็นอันเล็ก
คล้ายกระดิ่งในลักษณะแบบนั้น

ล้ายกันเนี่ยแต่ต่างกันที่ไซส์ขนาด

นี่เรียกว่าโปงนะคะโปงเป็นเครื่องที่ใช้ตีแทนระคังของวัดในสมัยก่อน

ซึ่งคลิปนี้นะคะได้ข้อมูลจากยายทอนบุญมีค่ะ
เล่าให้ฟังบอกว่าผู้เท่าผู้แก่สมัยก่อนเชื่อกันว่า
โปงเนี่ยสามารถตีเพื่อรักษาโรคไส้เลื่อนของผู้ชายได้

และจะต้องทำในพิธีในวันที่เป็นมงคลก็คือวันศีลดับหรือวันเดือนดับด้วย
โดยจะตรงกับวันสิ้นเดือนทางจันทรคติก็คือวันแรมสิบสี่ค่ำในเดือนขาด
หรือแรมสิบห้าค่ำในเดือนเต็ม
อ่าคนโบร่ำโบราณเขาก็จะนับเดือนตามจันทรคติแบบนี้
โดยเขาก็จะนำเด็กที่เป็นโรคไส้เลื่อนเนี่ยมาหามแห่รอบโบสถ์นะคะ
ในระหว่างที่แห่เนี่ยก็จะตีสากนำสากมาตีโปงเนี่ยตีไปด้วยกระทุ้งไปด้วยนะคะ
กระทุ้งตรงไหนล่ะกระทุ้งตรงที่เป็นไส้เลื่อนแบบเบา
แต่ทุ่มเหมือนพอเป็นพิธีเหมือนเป็นการแก้เคล็ดไม่ได้ตีจนเขานั่งไส้แตกกันนะคะ
ทำเป็นพิธีพอเสร็จแล้วนะคะว่ากันว่าอาการไส้เลื่อนเนี่ยก็จะดีขึ้น
ดีแบบไม่ต้องไปผ่าตัดเลย
อันนี้คือความเชื่อเรื่องเล่าในตำนานที่เล่าขานกันมาตามภูมิปัญญาของชาวบ้านนะคะ
ก็ไม่สามารถพิสูจน์ได้ว่าทำไมถึงดีขึ้น
อาจจะเป็นความรู้สึกทางใจว่าได้ทำพิธีแล้วก็เป็นไปได้
แต่ถ้าหากว่าเป็นโรคไส้เลื่อนจริงอันนี้แนะนำว่าปรึกษาหาหมอ

จะได้แก้ไขให้ถูกอาการนะคะแล้วก็จะได้ถูกต้องตามหลักของการแพทย์ด้วย

ไปดูแล้วกันมันมีวิธีการสังเกตอาการอยู่

คุณทำอะไรคุณกุมเบาะท้องทำไม